คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งประเด็นค่ะที่เกี่ยวเนื่องกับกรณีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดานั่นก็คือ
ทนายแม่ ทนายแม่เปลี่ยนตัวแล้วนะคะ

คุณแม่ของคุณแตงโมบอกว่าเปลี่ยนแล้วไม่ใช่ปลดนะคะ
แม่ยืนยันว่าไม่เคยพูดคำว่าปลดแม่เปลี่ยนค่ะ
เปลี่ยนทนายกฤษณะบอกว่าให้ทนายกฤษณะเนี่ยอยู่แต่ในสำนักงานก็พอไม่ต้องออกมา
แม่แบบยกเลิกเลยหนังสือแต่งทนายอะ
แม่ขอแต่งทนายให้ทนายเดชากิติวิทยานันต์เป็นทนายความแม่แต่เพียงผู้เดียว
คือเดิมเนี่ยมีหนังสือแต่งตั้งทนายกิจสนะเป็นทนายความในคดีคุณแตงโม
ยกเลิกหนังสือฉบับนั้นไปเลยค่ะมีหนังสือใหม่เลยค่ะทนายเดชาโชว์หนังสือฉบับใหม่เลยว่าแต่งตั้งทนายเดชาละให้เป็นทนายความ

คุณแม่บอกไม่ได้ปลดค่ะคุณแม่บอกแค่เปลี่ยนค่ะแล้ว ก็ให้ ทนายกฤษณะอยู่ในสำนักงานของทนาย เดชาทำงานเบื้องหลังไม่ต้องออกมาอะไรแบบนี้ค่ะ อ๋อ เปลี่ยนอ๋อ
ก็อยู่ในสำนักงานไปก็ถือว่าได้ฝึกงานไปอุ้ยแต่ไม่เป็นไรเพราะว่า เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าทนายกฤษณะเขามีงานใหม่แล้ว จริงถึงขั้นเป็นที่ ปรึกษาหัวหน้าพรรคการเมืองเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายด้วย อ่า เฮ้ย เหรอ

ใช่มีอาชิบมีตำแหน่งใหม่แล้วเดี๋ยวค่อยดูไปด้วยกันเริ่มต้นจากเรื่องของการเปลี่ยนทนายก่อนนะคะที่สำนักงานทนายคลายทุกขาทนายเดชากิติวิทยานั้นออกมาเปิดเผยนะคะว่าคุณแม่พนิดาคุณแม่ของคุณแตงโมเนี่ยค่ะเขาแต่งตั้งทนายเดชาให้มาดูแลคดีแทนนะคะซึ่งคุณแม่ของคุณแตงโมก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่า

แต่หลังจากมีการดำเนินงานด้านเอกสารด้านอะไรแม่บอกว่าคือตอนนี้ แม่ไม่อยากจะให้ทนายกฤษณะออกมาให้สัมภาษณ์อะไรอีกแล้วเรื่องเล็กๆน้อยๆเขาทำได้ดีนะไม่ใช่ ว่าทำไม่ได้นะ แต่พอมันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องเกี่ยวกับคดีเนี่ย เขายังประสบการณ์น้อย อย่างนั้นเลยนะ อืมครับ ก็เพิ่งได้ตั๋วทนายสักปีสองปีเอง ใช่แม่บอกแม่เพิ่งรู้ด้วยว่าเขาเพิ่งได้ตั๋วทนายแค่ปีสองปี แม่ยกตัวอย่างให้ ครับ

มีอะไรให้พูดแล้ว ไม่ควรเอาเรื่องราวของคดีของน้องแตงโมไปเผยแพร่อะไรอีกแล้ว
สาม ทนายกฤษณะวิจารณ์การทำงานของตำรวจ
สี่ ทนายกฤษณะเพิ่งจบทนายมา
เนี่ยปีกว่าสองปีเองเพิ่งได้ตัวทนาย

ห้า ทำเกินหน้าที่

ใช่ค่ะก็แม่บอกแล้วว่าไม่ต้องไป

ทนายกฤษณะไปก็แม่ก็ยังไม่ไปเลย

แม่ก็บอกแล้วว่าไม่ต้องไปทนายเดชาก็ไม่ไป

ทนายเดชายังไม่ไปแต่ทนายกฤษณะไปเฉย

ชอบแย่งแม่ให้สัมภาษณ์กับนักข่าว

แม่เตือนหลายครั้งแล้วทำไมไม่ยอมฟังคุณแม่เลย
ฟังเสียงคุณแม่ค่ะ ไม่ได้ปลดไม่ได้ปลด คุยกับเขาแล้วไม่ได้คุณแม่ไม่ได้ไม่ได้พูด คุณแม่จะเปลี่ยนให้ทนายเดชา เป็นทนายของคุณแม่ ครับ
ความให้คุณแม่เรื่องน้องโม คนเดียว ครับ
เดชาคนเดียวนะคะ ท่านทนายเดชาคนเดียว อ่า ส่วนคุณกฤษณะเนี่ย จะช่วยทนายเดชาทำงานในออฟฟิศเท่านั้น ครับ
ไม่ออกมาให้สัมภาษณ์ใดๆอีกแล้วไม่ออกทีวี
ขัดคำสั่งคุณแม่บอกไม่ให้ไปออกรายการสัมภาษณ์

แกก็จะมักจะออกไปรายการนู้นนี้นั่นนั่นอยู่นั่นแหละยังไม่หยุด
จนเมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้เองก็บอกขอเป็นครั้งสุดท้ายครับคุณแม่
ในส่วนที่เคยได้ยินเนี่ย
มันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับคดีน้องโมทั้งนั้น
ซึ่งไม่ควรเอาไปเผยแพร่
นะ แล้วทีนี้ท่านตำรวจใหญ่ ๆ เนี่ย
เวลาคุณกฤษณะไปโรงพักเนี่ย

ว่าเจรจากันเนี่ยไม่ได้ความ
เพราะว่าคุณกฤษณะเพิ่งจบทนายมาสองปี

คุณก็เห็นคาตาว่ามาแย่งคุณแม่พูดน่ะ

แย่งคุณแม่ให้สัมภาษณ์นักข่าวด้วย
เป็นหนึ่งในประเด็นที่คุณแม่เปลี่ยนตัวทนายความ

จะได้ไม่คลาดเคลื่อนกันไม่เข้าใจผิดกัน

ทนายเดชาบอกว่าตอนนี้ก็ถือว่าทนายเดชา
เป็นทนายของคุณแม่พนิดา
คุณแม่ของคุณแตงโมอย่างเป็นทางการ

บอกว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยก็เคยเตือนทนายกฤษณะมาตลอด
ว่าจะทำอะไรเนี่ยในคดีเรื่องของคุณแตงโมเนี่ย

ยังไงต้องขออนุญาตคุณแม่เขาก่อน
เพราะคุณแม่เขาคือคนที่เขาจ้างเราเป็นทนาย

แต่หลายครั้งธนายกิจสนะไม่ฟัง
จนแม่คุณแตงโมเนี่ยโกรธจริง
เพราะการไปให้สัมภาษณ์ของทนายกิจสนะทำให้คดีเนี่ยมันปั่นปวน
แม้ส่วนตัวทนายเดชาจะมองว่า
เรื่องนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นสีสันในแง่ของการเคลื่อนไหวทางการขงการข่าวอะไรก็ว่ากันไป

คุณแม่เนี่ยเขาตัดสินใจแล้ว
แม้แต่ตัวเองเนี่ยทนายเดชาเองเนี่ยบอกว่าผมเองเนี่ยนะ
เห็นอย่างนี้เนี่ยผมจะให้สัมภาษณ์จะพูดอะไรเรื่องคดีคุณแตงโม
ก็ต้องขออนุญาตคุณแม่คุณแตงโมก่อนนะ
แล้วการจะทำงานด้วยกันเนี่ยระหว่างคนที่เขาเป็นลูกความของเราว่าจ้างเราทำงานคู่กันเนี่ย
นายเดชาบอกว่าก็ต้องรู้ใจกัน
ต้องรู้ใจว่าคุณแม่เขาชอบหรือไม่ชอบเรื่องอะไรแบบไหนอะไรยังไง
ส่วนทนายเดชากับทนายกฤษณะ ยืนยันว่าทนายเดชาบอกว่าไม่ได้มีปัญหากันไม่ได้ขัดอะไรกันด้วย
ยังมองว่าทนายกิจสนะเป็นน้องคนหนึ่งที่นิสัยดีเรียบร้อย
หลังจากนี้ไปก็จะให้ร่วมทำคดีน้องแตงโมต่อนี่แหละ
เพียงแต่ว่างดการให้สัมภาษณ์งดการออกรายการอะไรทั้งสิ้น

คุณแม่ว่าไงอะไร
เงี้ยนะต้องโทรไปถามก่อนอนุญาตไหม
ผมก็บอกนะแล้วก็เวลาไปออกงานอะไรอย่างนี้
คุณแม่กำลังพูดนะแกก็พาไปแล้วแกก็สัมภาษณ์เอง
เนี่ยหลายครั้งเลยคุณแม่ก็บอกนะ ติ๊กก็บอกผมนะ
แต่มันก็เป็นสีสันอะไรเงี้ยเขาบอกอย่างไปนิติเวชเงี้ย
คุณแม่กำลังให้สัมภาษณ์อยู่คุณแม่เข้ารถเลย
เดี๋ยวผมสัมภาษณ์เองอะไรอย่างเงี้ยเออนั่นนะ
หลายครั้งแล้ว นะครับคือการทำงานของคุณแม่เราต้องรู้ใจเขา

คือถ้าฟังจากทนายเดชาเนี่ยผมว่าในมุมของคุณแม่
อย่างเรื่องที่ว่าไปแย่งคุณแม่สัมภาษณ์อะไรแบบนี้เนี่ย
น่าจะหมายถึงบางทีสิ่งที่สื่อสารออกไป
มันไม่ตรงกับสิ่งที่เป็นเจตนารมณ์ของคุณแม่
ในฐานะของคุณแม่ของคุณตังโมที่เป็นผู้เสียหาย
คุณแม่อาจจะมองว่าบางทีการเป็นทนายความ
ไม่จำเป็นต้องพูดทุกอย่างที่รู้
เพราะมันอาจจะไปส่งผลกระทบกับรูปคดีอะไรแบบนี้
หรือบางทีแทนที่คุณแม่อยากจะสื่อความหมาย
ให้เข้าใจแบบนี้แต่พอทนายกิจสนะไปพูดแทน
แล้วมันกลายเป็นตีความอีกอย่างหนึ่งอะไรแบบนี้หรือเปล่า

คนก็สงสารและเห็นใจเยอะเหมือนกันนะในโลกโซเชียลอะ
คือเมื่อเช้าเนี่ยพอมีข่าวมานะคุณเขียนมาสอน ว่า
ว่าแม่เนี่ยจะเปลี่ยนทนายจะปลดทนายเนี่ยจะเปลี่ยนเนี่ย

ผู้สื่อข่าวของเราคุณภูริพัฒน์บุญนินเนี่ยไปหาทนายเดชาที่สำนักที่ สำนักงาน ค่ะ
ทนายเดชาบอกอ่าใช่แต่ผมก็ต้องโทรบอกกิจสนะเขาก่อนนะ
แล้วโทรไปหานะ ทนายกฤษณะเสียงปลายสายเนี่ย

แล้วเขากว่าจะขับรถไปที่สำนักงานของทนายเดชา
งงเบลอจนถึงขับหลงเลยอะ

เดี๋ยวผมรีบไป เขาตกใจเขาช็อก
แล้วระหว่างทางเนี่ยฮะตอนที่รอทนายกิจสนะมาเนี่ย

ทนายกิจสนะมาถึงเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็นั่งคู่กับทนายเดชานี่แหละ แล้วก็ บอกกับสื่อมวลชนอย่าง
ทนายกิจสนะ บอกว่าต้องขอโทษ ทุกฝ่ายจริงนะหลัก
ที่สุดคือขอโทษคุณแม่คุณแตงโมกับทุกสิ่งทุกอย่างที่
เกิดขึ้น โดยเฉพาะเรื่องราวที่ไปวุ่นวาย ในการผ่าศพรอบ
ที่สองจนทำให้คุณแม่เนี่ยไม่พอใจ แล้วก็ต้องถูกสั่งให้
พักบทบาท ยอมรับว่าตัวเองเนี่ยเข้าใจผิด คือก่อนหน้านี้
ยังมีการคุยคุยกันอยู่ยังถามกันอยู่เลยว่าเอ๊ะตกลงคุณแม่
ยังติดใจสงสัยหลังจากไปนิติเวชตำรวจเนี่ยสงสัยหรือไม่
สงสัยเพราะแม่เองบอกก็ไม่ได้ติดใจอะไรเท่าไหร่นะ แต่ ค่ะ
นายกิจสนะบอกโอ้โหแม่สงสัยเรื่องนู้นเรื่องนี้ กี่ข้อกี่ข้อ
กี่ข้อทนายกฤษณะบอกว่ายอมรับว่าเข้าใจผิดคิดเอาเองว่า
คุณแม่เนี่ยยังสงสัยในประเด็นการชนะสูตรศพ
อันนี้ผมต้องขอโทษคือผมหวังดีว่าง่ายๆนะครับผมก็
เลยเอาประเด็นนี้เข้าไป ขอขอดูอีกครั้งหนึ่งซึ่งซึ่งผมผม
อาจจะเข้าใจผิดกับคุณแม่คือผมก็ยังเข้าใจว่าคุณแม่
ยังต้องการรีเช็คตรงนี้อยู่นี่แหละฮะเป็นที่มาที่ที่ผมพลาดเองด้วยที่อาจจะทำให้คุณแม่ไม่พอใจนะครับแต่ก็ต้องกราบขออภัยคุณแม่ด้วยนะครับเพราะว่าผมเองก็
ดีอยากอยากรีเช็คอีกครั้งหนึ่งตามที่ตัวเอง มีความประสงค์แล้วก็ด้วยด้วยความที่ตัวเองสงสัยแล้วก็ไม่ได้ปรึกษาท่านทนายเด
ชาด้วยก็เลยพลาดตรงนั้นไป ส่วนประเด็นที่คุณแม่คุณแตง
โมบอกว่าทนายกฤษณะไม่แม่นกฎหมายนะเวลาไปคุยเรื่องคดี
กับตำรวจเนี่ยโดยเฉพาะตำรวจชั้นผู้ใหญ่ก็เลยทำให้ตำรวจเนี่ย
เขาไม่ค่อยพอใจ นะเรื่องเอกสงค์เอกสารอะไรก็มีปัญหาทนายกิจสนะบอก
ว่าที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ได้เป็นทนายมาสองปีได้สอบได้ตัวทนายนะ
ก็เคยทำแต่คดีอาญาทั่วไป ส่วนใหญ่ก็อย่างเช่น ฟันกันแทงกัน
ทำร้ายกันแต่ไม่เคยทำคดีอาทยากรรมใหญ่หรือว่าคดีที่มี
เงื่อนงำลึกลับซับซ้อนแบบคดีคุณแตงโมซึ่งถือว่าเป็นคดีใหญ่
รายละเอียดเยอะนี่เป็นคดีแรกที่ได้ทำยอมรับว่าทำให้เกิด
ความผิดพลาดทุกอย่างอย่างเช่นเวลาไปออกรายการเวลาไปให้
ข้อมูลที่มันอาจทำให้เกิดผลเสียต่อรูปคดี ซึ่งสรุปแล้ว
สุดท้ายเนี่ยก็โดนคุณแม่เนี่ยลงโทษ
พูดตรงเลยนะครับตั้งแต่ผมทำคดีมาผมยังไม่เคยทำคดี
พิสูจน์ศพแบบนี้เลย นี่คือครั้งแรกของผม แต่มันเป็นโอกาสดี
ที่ผมได้ศึกษาแล้วผมก็ได้นำไปปรับใช้นี่คือครั้งแรกที่
ผมเอาง่ายประสานเอกสารผมจะไปยื่นยังไงอะไรยังไง ในในใน
ในการเรียนกฎหมายเนี่ยเขาไม่ได้สอนแต่เขาสอนแค่หลักการ
แต่วิธีปฏิบัติจริงๆเนี่ยนี่ยอมรับว่าได้ปฏิบัติครั้งแรก
ครับนี่คือความใหม่จริงๆแต่ในชั้นศาลเนี่ยถ้าใครมีโอกาส
ก็ลองไปนั่งฟังผมว่าความลักษณะมันก็จะอีกแบบหนึ่ง
ครับแต่ความลับหลายๆอย่างของลูกความบางทีก็ต้องขออนุญาต
เขาก่อนเหมือนผมไม่ขออนุญาตคุณแม่นี่ก็โดนเลย อ่าแต่คุณแม่
บอกว่าเปลี่ยนเนี่ยผมก็ยังเบาใจหน่อย เพราะทนายกิจสนะแกเคย
ให้สัมภาษณ์ บอกวันไหนผมถูกปลดเมื่อไหร่เนี่ยผมจะฆ่าตัว
ตายเลยนะ แต่นักข่าวก็ถามประเด็นนี้ทนายกฤษณะก็บอกเปล่า
ไม่ได้หมายความขนาดนั้นสิ่งที่พูดก็แค่อยากจะพยายามแสดง
ให้เห็นพิสูจน์ว่ามีความตั้งใจจริงที่จะทำคดีของน้องแตงโม
ให้เต็มที่ก็เลยพูดไปแบบนั้นไม่ได้แบบโอ้โหถ้าแบบแม่ปลด
แล้วจะแบบฆ่าตัวตายอะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ แต่คุณแม่บอกเปลี่ยนนะ เอาเป็น
ว่าตอนนี้นะครับหน้าที่ในคดีของคุณแตงโมของทนายกิจสนะนะครับ
ครับก็คือช่วยทนายเดชาทำงานในออฟฟิศนั่นแหละ ไม่ต้องให้
สัมภาษณ์อะไรทั้งสิ้นไม่ต้องไปเดินเอกสารเดินเรื่องอะไรทั้ง
สิ้น ก็แน่นอนว่าเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปโรงพัก ไม่ต้องไปหา
ตำรวจ ผู้สื่อข่าวถามว่าเอาทนายเดชาอย่างนี้มีอะไรจะบอกกับ
ทนายรุ่นน้องทนายกฤษณะไหม นี่ฮะพี่เดชาตบไหล่เลยพูดให้กำลัง
ใจบอกอย่าไปท้อไอ้น้อง จากนั้นทั้งคู่เนี่ยสวมกอดจับมือ
กันครับท่านผู้ชมครับ ก็ให้กำลังใจ นะ คือถึงแม้ตอนนี้คุณแม่จะให้พักให้หยุด แต่ก็ไม่เป็นไรคดีนี้เดี๋ยวไปอัยการไปอะไรก็ไป ครับผม
ต่อ นะไปต่อ เดี๋ยววันหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณแม่เห็นว่าเรา เขาเรียกอะไร เอ่อไม่ขัดใจคุณแม่ ครับผม ครับ
ไม่ไปออกทีวี ไม่ไปแย่งไมค์คุณแม่
อะไรอย่างเงี้ยไม่แล้วก็ที่คุณแม่โกรธที่สุดที่บอกผมเนี่ย
กิจสนะเนี่ยดันไปเข็นคุณแม่เข้ารถ

คือจริงๆผมเป็นห่วงคุณแม่ตากแดดมาแล้ว ไม่
คือคุณแม่บอกว่าไปเข็นคุณแม่เข้ารถแล้วไปสัมภาษณ์ซะเอง

ก็เหมือนก็ให้คุณแม่ไปแล้วก็สัมภาษณ์ตัวเอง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

หลังจากคุณแม่พักงานทนายกฤษณะตั้งทนายเดชา
ทำคดีคุณแตงโมแต่เพียงผู้เดียวนะขณะนี้

นี่นะฮะยังจำได้ไหมครับ

ทนายคนหนึ่งเขาทวงเงินแล้วมาที่ไทยรัฐนิวโชว์
ทวงเงินกันแล้วก็ยืมเงินกันอะไรกันเนี่ย
ไม่ใช่ทวงเงินแล้วก็จ่ายเงินกันเนี่ย คุณเต้สสมงคลกฤษสุขสินธารานนท์เนี่ย
ตอนนั้นให้ยืมเงินไปใช้หนี้หกหมื่นบาทนะ อ่าแล้ววันนี้นะครับ
สสเต้มงคลกฤษสุขสินธารานนท์หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัย
หลังจากมีข่าวเรื่องทนายกิจสนะนี่โพสต์เลยนะครับ
บอกผมขอแต่งตั้งทนายกฤษณะเป็นที่ปรึกษาหัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัยด้านกฎหมาย
มีหน้าที่รับผิดชอบหาหลักฐานหาความจริงพูดความจริงของคดีน้องแตงโมต่อไป
จนกว่าคดีจะสิ้นสุด โอ้มีงานใหม่แล้วค่ะ
อย่างนี้ก็พูดคดีคุณแตงโมได้ ค่ะ
แต่ก็ต้องเคลียร์คุณแม่เขาก่อนนะว่าพูดในนามไหน
ก็พูดในฐานะที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไล
นี่ฮะเราถามไปยังทนายกิจสนะนะครับว่าเออตกลงจริงไม่จริงอย่างไร
ทนายกิจสนะบอกว่าอ๋อใช่ฮะคุยกันแล้ว

เป็นที่ปรึกษาหัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัยด้านกฎหมายแล้วนะครับ
แล้วจะเดินหน้าหาความจริงคดีคุณแตงโม
แต่รายละเอียดการจ้างงานต่างเนี่ยยังไม่ได้คุยกัน

ว่าตอนนั้นพูดในใน ส่วนไหนอะไรยังไง ใน ฐานะอะไรอื
เพราะตอนนี้ก็ยังทำงานอยู่ให้กับคุณแม่คุณตังโมเนี่ย
แต่ว่าอยู่ข้างหลังใช่ไหมอยู่งานออฟฟิศ
คุณแอนนาเพื่อนสนิทคุณแตงโมนะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากมีข่าวเรื่องทนายกิจสนะก็โพสต์เหมือนกัน
นะนี่บอกสงสารทนายนะ
แกคือคนที่พูดจนได้พิสูจน์รอบ๒
อืม นี่ค่ะ เรื่องทนายนะฮะ
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะให้กำลังใจค่ะ
ทีนี้ค่ะมาดูการวิเคราะห์ในมุมทางกฎหมายนิดนึงนะคะ
ทีมข่าวของเราได้คุยกับอาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุม
ธิบดีอายการประจำสำนักงานอายการสูงสุด
อาจารย์ปริเมฆได้มีการวิเคราะห์คดีนี้ค่ะ
แต่เมื่อตำรวจสอบปากคำพยาน
กลายเป็นคดีหมินประมาทส่งผลให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานที่ตำรวจต้องสืบสวนสอบสวนให้เกิดความชัดเจน
เพราะหากเจตนาต้องมีเหตุจูงใจว่าคืออะไร
เพราะเท่าที่ทราบคือวันเกิดเหตุผู้ที่อยู่บนเรือ
ขับเรือวนหาคุณแตงโมกว่าสามชั่วโมงก่อนจะออกจากพื้นที่
เบื้องต้นคดีนี้ก็คือแจ้งข้อหาสองคน

ส่วนคนที่เหลือจะถูกแจ้งข้อหาหรือเปล่า

ตำรวจนำโทรศัพท์มือถือของทุกคนไปถอดทุกคำพูด
อาจารย์ปรเมฆเลยบอกแบบนี้นะคะว่า
อยากให้คนในสังคมโดยเฉพาะในโลกโซเชียลมีเดีย

คดีนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกำกับดูแลด้วยตัวเอง
เชื่อว่าชุดคลี่คลายคดีไม่โกหกผู้บังคับบัญชาแน่นอน
อาจารย์ปรเมฆบอกด้วยนะคะว่า
รู้ข้อมูลมาว่าคนในเรือ
ได้โทรศัพท์หาบุคคลภายนอกคนนึง

อย่าเพิ่งเข้าพบตำรวจ

ขออนุญาตไม่บอกตัวย่อเพราะถ้าบอกแล้วจะรู้เลย

จากที่คนในเรือตั้งใจจะไปพบตำรวจทันที
กลายเป็นรอพบทนายคนดังกล่าวก่อน
เพื่อรอฟังคำแนะนำก่อน
มันเลยกลายเป็นปมสงสัยคนในสังคมจวบจนทุกวันนี้ว่า
หลังเกิดเรื่องทำไมไม่ไปเจอตำรวจล่ะ
ทำไมต้องคุยกับใครก่อนแล้วค่อยไปเจอตำรวจเหรอ

ทางอาจารย์ปรเมฆก็เลยบอกว่าอยากจะให้บุคคลคนนั้นน่ะ
ออกมาพูดประเด็นนี้ด้วยตัวเองดีไหม
คนที่ไปแนะนำมันมีอยู่คนหนึ่งเท่าที่ทราบนะ
แนะนำว่าคุณยังคุยกับตำรวจไม่ได้ถ้าไม่คุยกับผม
คนนี้ มันก็อาจจะมีอะไรที่ไม่รู้นะ
คือ มันน่าจะมีอะไรบางอย่างที่เราไม่รู้
แต่คนที่เขารู้เนี่ยเขาแนะนำไว้อย่างนี้มันน่าจะต้องเปิดเผยมาเอง
การไปพบตำรวจช้าเนี่ยเพราะรอคำแนะนำบางส่วน
ที่จริงเขาจะไปตั้งนานแล้วแต่มีมีคนที่แนะนำบอกอย่าเพิ่งไปรอผมก่อน
แต่ถ้าไปแล้วไม่บอกตำรวจก็เล่า เล่าไปตามความเป็นจริงมันก็จบ
คือว่าคดีมันเกิดอะไรขึ้นเล่าตามความเป็นจริงดีกว่าต่อเติม
ยิ่งต่อเติมยิ่งทำให้เกิดความอะไร
เวลามาพูดอีกครั้งนึงไม่เหมือนกัน

ใช่ค่ะอาจารย์ปรเมฆบอกว่าอยากจะให้บุคคลภายนอกคนนั้น
ออกมาให้ข้อมูลในประเด็นนี้น่าจะดีที่สุด
เพราะว่าอันนี้เป็นหนึ่งในประเด็นใหญ่ที่สังคมวิพากษ์วิจารณ์
แต่จะไปช้าใจเร็วก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเหตุการณ์บนเรือนั่นแหละ

ท่านผู้ชมครับสสเต้มงคลกิจสุขสินทรานนท์

ก็มาช่วยตามหาตั้งแต่วันแรกนะฮะ
แล้ววันนี้เนี่ยหลังจากที่เป็นเรื่องของขดงคดีเนี่ย
นี่ยังลงพื้นที่หากล้องวงจรปิดอยู่นะฮะ
นี่วันนี้ก็ไปอีกนะครับท่านผู้ชมครับ
ไปสำรวจกล้องวงจรปิดที่วัดรุ่มคงคาราม
ในพื้นที่บางกรวยนะฮะที่นนทบุรี
ลงเรือด้วยเดินด้วยสำรวจริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ถามว่าเอ๊ะวันนี้พี่เต้ตั้งใจมาหาอะไรเป็นพิเศษ
เต้บอกว่าต้องการจะมาหาชิ้นส่วนผ้ากระโปรงสีขาว

อ่าแต่ไม่เจอ
แล้วก็ไปที่เขื่อนปิดกั้นแม่น้ำเจ้าพระยาในคลองบางกรวย
ตรงนี้ไม่มีกล้องวงจรปิดนะฮะ
แต่ว่าคุณเต้มงคลกิจเนี่ยบอกไปเห็นคราบเลือดนะฮะ
ก็เลยพยายามตั้งข้อสังเกตว่า

ก็เลยอยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยปิดกั้นพื้นที่ตรงนี้เอาไว้ก่อน
ต้องตรวจคราบเลือดก่อนว่าเป็นคราบเลือดของใคร
แล้วเดินไปที่สะพานเจษฎาบดินนะฮะ
ทีนี้ตรงนี้ได้กล้องวงจรปิด
กุมภาพันธ์ช่วง สิบหกนาฬิกาห้าสิบหกนาทียี่สิบแปดวินาที
ถึง สิบหกนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทียี่สิบสามวินาทีจะมีสปีดโบ๊ทลำหนึ่ง

จากนั้นสิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาที
ไปถึงสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
สปีดโบ๊ทลำที่คุณตังโมนั่งมาเนี่ยขับผ่านสะพานเจษฎาบดิน
จนยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีเนี่ยได้กล้องวงจรปิด
ที่เห็นสปีดโบสต์ขับย้อนกลับมา
แต่ตอนนั้นไม่สามารถระบุได้ว่า
เป็นเรือของคุณแตงโมลำนั้นหรือเปล่า
ลำที่ไปกับกลุ่มเพื่อน
ซึ่งเดี๋ยวจะเอากล้องวงจรปิดทั้งหมด

ตอนนั้นโปรดิวเซอร์ยุงก็ช่วยดูภาพ
เรื่องของแก้ววงแก้ววายขวดวงขวดวายอยู่รอบนึงแล้ว

ทีนี้ย้อนกลับไปเรื่องคราบเลือด
ที่สสมงคลกิจไปเจอ
เขื่อนปิดกั้นแม่น้ำเจ้าพระยาในคลองบางกรวย
ถ้าเกิดว่ามันจะมีอะไรฆาตกรรมขนาดนั้นนะสมมุตินะ
แบบมีใครอะไรทำอะไรคุณแตงโมเป็นคดีอาชญากรรมฆาตกรรม
แล้วมีโร่งมีเลือดมาถึงตรงนี้อะไรยังไงเนี่ย

นี่ฮะพอไปดูเนี่ยครับ
คือสสมงคลกิจบอกว่าต้องการจะเก็บตัวอย่างเลือดเนี่ยส่งไปตรวจพิสูจน์
ปรากฏว่าเอ้าเลือดถูกล้างทำความสะอาดไปแล้ว

ก็เพิ่งมาดูเมื่อกี้ใครมาล้างไปเนี่ย
เนี่ย มันยังไงกันทำลายหลักฐานหรือเปล่า
อยู่ดีมีลูกจ้างกรมชลประธานครับ
ชื่อคุณสำรานคงศรีดี
นี่ฮะเขาดูแลพื้นที่ตรงนี้อยู่ประตูระบายน้ำตรงนี้
มาแสดงตัวบอกผมนี่แหละเป็นคนล้างคราบเลือดเอง
ไม่ได้ทำลายหลักฐานคดีคุณแตงโมอะไรทั้งสิ้น

คือแถวนี้คนงานก่อสร้างเยอะมาตกปลาหวานแหกันเยอะ
แล้วชอบเอาปลาดุกหรือเอาปลาที่ตกได้เนี่ยมาปลดเบ็ดตรงนี้มาปลดแหตรงนี้
เลือดปลามันติดพื้นประจำเวลาใครผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็จะเห็นจะเจออยู่
บางทีพอได้เลือดเลือดปลาติดพื้นลากปลาไปอีกเป็นรอยลากอีก

เนี่ยผมเนี่ยต้องมาคอยทำความสะอาดอยู่เป็นประจำ
แต่ว่าผมผมมาเจอประจำครับว่ามันเป็นปลา
นี่แหละฮะความคืบหน้าความเคลื่อนไหววันนี้
รอฟังตำรวจกันต่อไป ใช่ค่ะยังไม่ได้มีการสรุปคดียังไม่ได้มีการปิดคดี
แต่มันมีประเด็นใหม่ทุกวันจริง